จะพาคุณผู้ชมไปดูตัวอย่างของเกษตรกรในยุค สี่
คุณผู้ชมครับเขามีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเอง
โดยใช้เทคโนโลยีการแปรรูปผลไม้แช่แข็ง
โดยที่ไม่ใช้การทอดด้วยน้ำมัน

คุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคที่รักสุขภาพ
พร้อมทั้งยังเปิดตลาดจำหน่ายส่งออกไปยังต่างประเทศได้อีกด้วย
ติดตามพร้อมกันกับคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เกษตรกรชาวสวนจังหวัดจันทบุรี

ผลิตสินค้าเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการผลิตรูปแบบเดิมมานานถึง ยี่สิบ ปี ให้ตอบโจทย์พฤติกรรมของผู้บริโภคที่รักสุขภาพ
โดยไม่ใช้น้ำมันในการทอดแต่ใช้วิธีการแช่แข็งผลไม้
เมื่อหั่นเสร็จจะนำมาใส่ในห้องเย็นอุณหภูมิลบยี่สิบองศา

เพื่อคงความสดและคุณค่าทางโภชนาการ
เพื่ออบผลไม้ให้กรอบสามารถผลิตได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัมต่อครั้ง
และบรรจุลงในห่อฟลอยอย่างดี
เพื่อยืดอายุผลไม้ให้อยู่ได้นานหลายเดือน
การแปรรูปนอกจากจะช่วยยกระดับราคาสินค้าเกษตรแล้วนะคะ
ยังสามารถที่จะช่วยลดความกังวลเวลาที่เกษตรกร
ต้องเจอกับภาวะสินค้าเกษตรตกต่ำค่ะ
อย่างราคาทุเรียนนะคะในปีนี้เกษตรกรชาวสวนเองก็คาดการณ์ว่า
ราคาน่าจะลดลงจากปีที่แล้วประมาณ สิบถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ดังนั้นการแปรรูปนอกจากจะช่วยการยกระดับราคาสินค้าแล้ว
ยังสามารถทำให้สินค้านั้นแข่งขันได้ด้วยค่ะ
ชาวสวนรายนี้จะรับซื้อผลไม้จากเกษตรกร หนึ่งร้อย ราย
ทั้งทุเรียน มังคุด ลำไย กล้วย โดยเฉพาะผลไม้ตกไซส์
หรือมีขนาดเล็กเพื่อแปรรูปเป็นการช่วยชาวสวนในพื้นที่ให้มีรายได้ต่อเนื่อง
และยังไม่ต้องกังวลแม้ปีนี้แนวโน้มราคาผลไม้หน้าร้อนจะลดลง
เพราะผลผลิตที่ออกมามาก แต่สามารถนำผลผลิตส่วนเกินมาแปรรูป
เพื่อเพิ่มมูลค่าผลไม้ได้ถึงร้อยละสามสิบ
ซึ่งปีนี้ชาวสวนคาดว่าทุเรียนหน้าสวนราคาเฉลี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
จากปีก่อนที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
มังคุดเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
จากปีก่อน หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนลำไยคาดว่าราคาจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วที่กิโลกรัมละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท การที่เรามีเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เรา เพิ่มมูลค่าได้ทำให้เรานั้นมีสินค้าแปลกใหม่ขึ้นมาทำให้ลูกค้ามีโอกาสเลือกซื้อได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ราคา
และมีแผนจะขยายไปตลาดต่างประเทศด้วย
แต่ยอมรับว่ายังมีปัญหาการทำการตลาด
โดยเฉพาะการทำตลาดออนไลน์
อยากให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือส่วนนี้
นอกจากให้ทกศเข้ามาปล่อยสินเชื่อ

จากปัจจุบันได้ สองล้านห้าแสน บาทต่อเดือน
เราทำการตลาดกันเก่งๆกันไม่ค่อยจะเก่งนัก
โดยภาคเกษตรกรเพราะเกษตรกรเนี่ยเราจะมุ่งแต่การผลิต

เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่มีความชำนาญเรื่องการตลาด

เป็นแง่คิดง่ายๆที่บุญเที่ยง

ก้าวมาเป็น smart farmer ได้อย่างเขาทุกวันนี้

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน